พื่อนผมก็เลยถามเฮ้ยก๋วยนั่นมันใช่ฐานของอิสราเอลหรือเปล่า

ผมเชื่อว่าในแต่ละยุคสมัยมันก็จะมี ใช่การโทษอะไรบางอย่าง
ถ้าคุณสังเกตนะ คน ที่สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ ครับ
สังเกตได้เลยเขากลัวตำรวจที่ไหนอะ

แต่ก่อนเลือกตั้งก็เห็นแล้วว่าสิ่งที่
ทางเพื่อไทยได้เสนอว่าเป็นที่มาของงบเนี
มันก็มันไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้
จากนี้ไปก้าวไกลจะจัดการกับปัญหา

เรื่องของการคุกคามทางเพศแล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกยังไงครั
ข่าวรายวันกันแบบสดๆ รวดเร็ว ชัดเจน เข้าใจง่าย
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหกโมงครึ่งเป็นต้นไป